นะไปเที่ยวต่อ ผันรื่นไปไปเที่ยว ไปเที่ยวใส่ล่ะ
ไปเที่ยวนี่ตัว นครพนม นครพนมนครพนม แมนถูกต้อง อะ อีสานก็มา จัดไป งานใหญ่
เพราะว่าจังใดเขามีงานค่ะคุณผู้ชมมีงานรำบวง

แล้วพอมีการจัดบวงสวงก็มีนางรำไงคะ
งานนี้มีนางรำกว่าห้าร้อยคนมารำบวงสวง
ไปดูความสวยงามอลังการของการรำกันเลยค่ะ
อยนี่หน่อยน้อยนี่หน่อย

และงานเทศกาลรำบูชาพระธาตุประจำวันเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โอ้แต่ละคนน่าฮักกระดอกกระเดีย
น่าฮักไม่พอนะยังสวยงาม
ด้วยเครื่องแต่งกายที่เขาสวมมาเต็มองค์เลยนะคะ
ก็คือเป็นการแต่งกายชุดพื้นเมืองชุดผู้ไทย
นี่ค่ะถือว่าเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม
แล้วก็เป็นการสืบสารความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับพญานาคด้วย
ว่าพญานาคเนี่ยคอยดูแลปกปักรักษาผู้คนในแถบลุ่มน้ำโขงและองค์พระธาตุพนมมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน

งานนี้ก็เลยมีนางรำมากมายนะคะเกณฑ์มาหมดเลยไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนในจังหวัดว่ากันว่ามาจาก สิบสอง อำเภอ แปด ชนเผ่ารวมกว่า ห้าร้อย คน
มารำซึ่งถือว่าเป็นการรำตามเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยแล้วก็มีท่าทางการไร่รำที่อ่อนช้อยสวยงามแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะนางรำที่มาเนี่ยไม่ใช่มีแค่สาวนะหนุ่มเขาก็มาเป็นการรำเกี่ยวกับเรื่องราวของคู่บ่าวสาว
ท่าทางนี้นะคุณจะเป็นการเรียนแบบท่าของสัตว์ก็จะมีการประยุกต์ท่ารำหน่อยอย่างเช่นฝ่ายชายเนี่ยนะคะก็จะมีท่าที่เรียกว่าท่านกกระทาบินเลียบ
มีท่ากาเต้นก้อนข้าวเย็นมีท่าเสือลากหางก็มีมวยโบราณก็มีแล้วก็อีกท่าหนึ่งจราเข้ฟาดหาง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมให้เห็นกันว่าแต่ละพื้นที่นี่นะเขามีการสืบสานมีการทำกิจกรรมแล้วก็ประเพณีที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้ บอกเลยว่าถ้าใครอยากจะไปเห็นกับตานะเขายังจัดงานอยู่นะ งานเทศกาลรำบูชาพระธาตุประจำวันเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ็ดถึงสิบสาม กรครับ ค่ะ กฎาคมรวมแล้วเจ็ดวันเจ็ดคืน
เปิดงานมาแล้วใครอยากไปก็ไปได้ถึงสิบสามกรกฎาคม